ไปดูเหตุการณ์ที่หาดใหญ่อันนี้เป็นทุกข์ผู้บริโภคค่ะคุณผู้ชมคะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ
ซื้อคอนโดซื้อมาเจ็ดปีนะคะจ่ายดาวผ่อนมาแล้วแต่ว่าสร้างไม่เสร็จสักทีนะคะ เจ็ดปีแล้วเงินมัดจำที่จ่ายไปไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียว อ้าว
แต่คอนโดที่ได้สภาพเป็นแบบนี้ค่ะเจ็ด ปีแล้ว รอมาเจ็ดปีแล้ววันนี้ ก็เลยรวมตัวกันแล้วออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมนี่คือสภาพที่ได้ค่ะ คอนโดใหญ่ ฮะ
สร้างมาเจ็ดปีแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะไม่มีการดำเนินการอะไรต่อมูลค่าความเสียหายกว่าร้อยล้านบาท
เรื่องนี้ค่ะก็ไปร้องสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคไปร้องสคบแล้วเรื่องเงียบ ไปร้องกับผู้ว่าสงขลาเรื่องก็ยังเงียบค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อผู้เสียหายบอกว่าแต่ละคนเนี่ยหมดไปไม่เท่ากันนะคะบางคน สามแสน บางคน ห้าแสน บางคน เจ็ดแสน ขึ้นอยู่กับขนาดห้องกับโปรโมชั่นตอนทำสัญญาที่ทำเอาไว้ เนี่ยค่ะเขา อาๆ
ก็บอกว่าอยากให้ทางรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาดูแลหน่อย เพราะว่านี่คือเขาถูกนายทุนกระทำแบบนี้ แล้วแจ้งกับทางสคบหน่วยงานต่างๆที่รับ
เรียนไปก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะกว่าร้อยล้านแล้วก็มีหลายคนด้วยค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้ค่ะ ก็ทราบมาพอสมควรแล้วว่าโครงการนี้เหมือนกับได้ขายไปแล้วแต่ทีนี้ที่วันนี้ที่เรามาเนี่ยเราอยากจะเหมือนกับเรียกร้องหรือสะท้อนปัญหาของเราไปให้ทางรัฐบาลหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ให้รับทรา
ถึงปัญหาว่า กฎหมายเนี่ยมันไม่ได้เอื้อพวกเราเลย มันเอื้อผู้ประกอบการ เรียกร้องภาครัฐว่าคือคุณ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้คือบรรเทาความเดือดร้อนให้เราอะขอขอบรรเทาความเดือดร้อนให้เรา
จะเป็นเงินกลับมาหรือจะเป็นสิทธิ์ที่ว่าเราจะได้เป็น ทำต่อ
ทำต่อแล้วเราจะได้สิทธิ์อะไรในนี้ อาจจะเป็นส่วนลดให้เราหรืออะไร
ถูกไหมครับเราก็มันก็ต้องมาคุยกันซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องการอะไร
แต่เราเราเสียหายเราเดือดร้อนอะทุกวันนี้คือทุกคนลำบาก
ฝากหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องช่วยดูความทุกข์ของผู้บริโภคด้วยค่ะ ฮะ ครับ